เจอตะเคียนนั่นเองเจออีกแล้วค่ะ
จมอยู่ใต้แม่น้ำจันทบุรีนั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะอายุก็หลายร้อยปีด้วยสำหรับต้นตะเคียนต้นนี้นะคะ
ที่บริเวณไซส์ที่พักคนงานโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง
ริมแม่น้ำจันทบุรีพื้นที่หมู่สองตะบนจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะ
ผู้นำชุมชนพร้อมด้วยชาวบ้านในพื้นที่
เขามีการร่วมกันทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนโบราณขนาดใหญ่
ย้ายไปเก็บรักษาไว้คู่กับวัดเพื่อที่จะให้ชุมชนได้ร่วมกันดูแล
ตามความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณที่สืบทอดกันมานะคะ
เขาว่ากันว่าตะเคียนต้นนี้เป็นต้นที่สองแล้ว
ได้นำไปเก็บคู่ไว้กับวัดสะบาปนะคะ
เอาไปไว้ที่วัดสะบาปตำบลคลองนาราย
ซึ่งลักษณะเนี่ยเป็นคล้ายกับเป็นส่วนโคนต้น
สภาพสมบูรณ์แบบมากถึงแม้ว่าจะจมอยู่ในน้ำนานมากแล้วนะคะ
มีขนาดความยาว ห้าจุดเจ็ดแปด เมตร

รอบต้นมีประมาณสองเมตรนะคะ

ส่วนโคนเนี่ยลักษณะมันจะเหมือนเป็นรอยคลื่น
คล้ายกับถูกขวานโบราณจามไว้ด้วยนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะถูกตัดโค้นลงมาจากโคนต้นนั่นเองครับ
นอกจากนี้พื้นที่ระหว่างวัดก็ยังมีการพบ
ตะเคียนที่คาดว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกันอีกจำนวนสองท่อน

เยอะมากเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบเซนติเมตรยาวสามเมตร
ถูกคนงานนำขึ้นมาไว้บนฝั่งแล้วก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ
ด้านนายนพดลสายคงดีผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเล่าว่า
ประมาณเดือนที่แล้วระหว่างการก่อสร้างขุดเจาะตอกเสาเข็ม
เจอต้นตะเคียนต้นแรกในบริเวณใกล้กันซึ่งมีความยาวห้าเมตรหนัก หนึ่งจุดเก้า ตัน
หลังจากนั้นมาก็เจอต้นที่สองอีกนะคะจนกระทั่งเมื่อบ่ายวานนี้เจอต้นล่าสุด
โอ้โหแสดงว่าสามแล้วใหญ่มากกว่าทุกต้นเลยต้นล่าสุดนี้
หลังจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลคลองนารายทราบข่าวกันแน่นอนล่ะค่ะ

ขายดีมากเพื่อเดินทางมากราบไหว้ขอพรไม่ลืมด้วยที่จะต้องมองหาเลขเด็ดขอโชคขอลาบ
รวมไปถึงทุกคนก็ยังให้ความสนใจกับเลขทะเบียนที่รถบรรทุกใช้เคลื่อนย้ายรถ เครนรถอะไรต่างๆที่เคลื่อนย้ายต้นตะเคียนมานะคะ

บอกคุณผู้ชม เห็นไหม อะตะกี้ ที่รถเครนเข้ามา บอก ยัง ไงคะ

เป็นรถบรรทุกรถเครนขนาดใหญ่นะคะ
วิจารณญาณในการรับชมนะคะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าพื้นที่ในแม่น้ำจันทบุรีเนี่ยเจอต้นตะเคียนเยอะเนื่องจากว่าเขาคาดว่าสมัยก่อนพื้นที่ตรงนี้น่าจะมีการก่อสร้างโรงไม้

ที่บอกทะเบียนรถไปเนี่ยไม่ใช่ว่าให้ไปงมงายไปเสี่ยงชงเสี่ยงโชคกันนะ
ให้รู้ว่ารถคันนี้เขาไปขนนะไปขนไม้ต้นตะเคียน
ฟังข่าวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเยอะนะคุณผู้ชมนะ
อย่าไปงมงายกับอะไรพวกนี้แต่วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว